ได้เวลาแล้วที่เราจะไปหาของกินอร่อย

เป็นร้านในตำนานที่ขายมานานถึงเจ็ดสิบปี
ร้านนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วง

ร้านไอศครีมเนื้อทรายกว่า เจ็ดสิบ ปี
ที่มีคนใหญ่คนโตมากมายแวะเวียนมากิน
เด่นหลักๆเลยเนี่ยก็คือไอศครีมเขาจะมีความเป็นเนื้อทรายมาก
ต้องบอกเลยว่าร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่รสกะทิเท่านั้นค่ะ
เพราะว่ารสงาดำรสเกี่ยวกับชาเขียวต่างๆเนี่ย
ร้านนี้ทำได้ดีมากแล้วเนื้อไอศครีมมันไม่เหมือนใครเลย

ร้านเนี้ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง
เฮ้ยเคยกินไอติมมาก็เยอะนะ
แต่ไม่เคยได้ยินกับไอศครีมเนื้อทรายแบบนี้

มันรสสัมผัสเป็นยังไงผมว่ามันน่าจะร่วนสุย

เธอไปชิมไอติมโบราณเนี่ยไปชิมที่เนี่ย
ที่ร้านนัทพรไอศครีมกะทิสด
ที่ตั้งอยู่ที่ถนนแพร่งภูทรแขวงศาลเจ้าพ่อเสือเขต
พระนครกรุงเทพนี่แหละ
เฮ้ยอยากลองอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าร้านนี้ขายมานานกว่าเจ็ดสิบปี
แถมมีคนดังมานั่งชิมที่นี่เยอะแยะมากมาย
แล้วแถมนะนิตยสารดังทั้งไทยและต่างประเทศ
ก็เคยมาตีพิมพ์บทความต่างที่เกี่ยวข้องกับไอศครีมร้านนี้มาแล้ว
ไอศครีมของเขาเป็นเนื้อทรายฮะ
แล้วเขาบอกเลยนะว่าแต่ละรสชาติเนี่ยน่ากินน่าทาน
หลักไปกินไอติมรสชาติอะไรก่อน
กะทิ อ๋อเบสิกก่อน
ถูกต้องครับน้อง ใบตองแล้วจากนั้นตามด้วย ค่ะ
นมสด มะพร้าวอ่อน

ดำชาดำชาดำ อันนั้นปามี่
ไม่มีรสชาตินี้แต่มีงาดำ

สกู๊ปนึงนะ โอ้ย ดีนะราคาดีเลยอะ สามสิบห้าบาท

เพราะฉะนั้นนะฮะหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้ว
ลองโทรไปติดต่อสอบถามกันดูถ้าไปไม่ถูกเนาะ
แล้วถ้าอยากจะไปอุดหนุนกันก็ร้านเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์
หยุดแค่วันอาทิตย์ถามว่าวันเปิดเปิดกี่โมง
โมงเช้าจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็น
ไปลองชิมกันผมเองก็อยากจะไปกิน

กินเข้าไปแล้วบอกอร่อย
เสียวฟันนะดิ เสียวฟันจี๊ดเลยเชียว

คุณอย่าไปบอกเขาสิเขารู้หมดผมใส่ฟันปลอม
รีวิวให้ดูเนาะมีโอกาสเราไปลองกันดูเองละกันนะคะ